คุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน จะเป็นวันแรกในการปรับเปลี่ยนเรื่องของเส้นทางการจราจร
เพราะว่าจะมีการปิดสะพานรัชโยธินเพื่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียว
แล้วก็จะสร้างอุโมงในการลอดแยกแทน
เขาจะปิดเป็น สาม ช่วงก็คือเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน
ช่วงไหนปิดกี่โมงยังไงเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ที่แน่ก็ต้องหลีกเลี่ยงกันหน่อย
เดี๋ยวเราจะบอกค่ะว่าเส้นทางที่เป็นทางเลี่ยง
สำหรับบริเวณดังกล่าวนะคะมีทางไหนบ้าง
แล้วก็ใครที่จะต้องผ่านตรงนั้นจริงเนี่ย

รถติดแน่นอนต้องบอกแบบนี้เลยค่ะ พลตำรวจตรีจิรศักดิ์แก้วแสงเอกผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจจราจรหรือบกจรได้ออกมาเปิดเผยนะคะแผนจัด
จราจรช่วงปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธิน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน เขาจะปิดการจราจรแบบนี้นะคะ
ช่วงแรกทดลองปิดตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน
โมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
ช่วงที่สอง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ช่วงที่สาม ยี่สิบหก พฤศจิกายนปิดจริงค่ะ
ห้ามรถขึ้นเด็ดขาดตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไป
จะทำให้ช่องทางการจราจรบนถนนรัชดาพิเศษก่อนขึ้นสะพาน
ทั้งสองฝั่งจากเดิมที่มี ห้า ช่องทาง
ก็จะเหลือเพียงสามช่องทางนะคะ
ล่าสุดเตรียมแผนจัดการจราจรเอาไว้ สาม แนวทางค่ะคุณผู้ชมคะ
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะพิจารณาว่าแนวทางไหนจะเหมาะสมที่สุด
แนวทางแรกจะเปิดเสมือนสภาพการจราจรทั่วไป
คือใช้สัญญาณไฟจราจรตามปกติ
แบบที่สองคือรถที่มาจากถนนรัชดาพิเศษ
และถนนพหลโยธินจะไม่สามารถเลี้ยวขวาทุกเส้นทาง
ต้องตรงหรือเลี้ยวซ้ายแล้วไปกลับรถเท่านั้น
แบบที่สามรถที่มาทางถนนพหลโยธิน
จากห้าแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าแยกเกษตร
พอไปถึงแยกรัชโยธินแล้วเนี่ยนะคะ
ต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อไปกลับรถใต้สะพานต่างระดับรัชวิภา
แล้ววนกลับรถเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนผนโยธินต่อไป
นึกออกใช่ไหมคะคือตรงไม่ได้
ซ้ายก่อนไปกลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายอีกที

ส่วนรถที่มาจากฝั่งแยกเกษตร

ขับเลยไปประมาณสี่ร้อยเมตร

คือลักษณะเหมือนกันแหละ คือจะตรงผ่านมาไม่ได้ ใช่
เลี้ยวซ้ายไปกลับรถวนมาอีกรอบหนึ่ง
ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจจราจร

จะมีผลกระทบต่อการจราจรแน่นอน
คือแน่แล้วค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
มีรถใช้สะพานนี้กว่า หนึ่งแสนคันต่อวัน

ซึ่งจะใช้แบบถาวรหลัง ยี่สิบหก พฤศจิกาย

หลังยี่สิบหกไปปิดยาวนะคะ

ถ้าใครไม่อยากจะแหมรถติดตรงนั้นน่ะนะ

สามารถใช้ได้ ห้า เส้นทางค่ะคุณผู้ชมครับ
ซอยพหลโยธิน ยี่สิบเอ็ด ไปออกซอยวิภาวดี สาม
ซอยพหลโยธิน ยี่สิบสาม จะสามารถไปออกวิภาวดี สามสิบสอง ได้
ซอยรัชดาพิเศษสี่สิบหก ไปออกซอยพหลโยธิน
ซอยรัชดาภิเษกสี่สิบแปด และ สี่สิบหกทับหนึ่ง ออกซอยพหลโยธิน
และซอยพหลโยธิน สามสิบ สามารถออกไปยังซอยรัชดาภิเษก สามสิบหกทับยี่สิบหก และ สามสิบ ได้นะคะ

คือติดแน่นอนปกติก็ติดอยู่แล้ว
อย่างที่บอกนะคะว่าสามารถตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการจราจรได้เพิ่มเติม
หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

และที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้นะคะ

เริ่มพรุ่งนี้ก็ต้องเผื่อเวลาสำหรับการเดินทางด้วย